ยังคงประสบภัยพิบัติกันอยู่นะครับ
ไปตรวจสอบที่นครศรีธรรมราชวันนี้นะครับ
แม้ว่าสถานการณ์นั้นอาจจะคลี่คลายลงก็ตามนะครับ
แต่ว่าที่จังหวัดพัทธลุงนะครับ

โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอฝั่งทะเลสาบสงขลานะครับ
ช่วงตำบลลำปำที่อำเภอเมือง
แล้วก็ที่ตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนนะฮะ

เพราะว่าบ้านเรือนถูกน้ำท่วม
อยู่อาศัยภายในบ้านไม่ได้ต้องมานอนแบบนี้
พื้นที่บนถนนคุณฮะ
บนถนนที่น้ำไม่ท่วมขังก็ต้องมา

แล้วก็เอาที่หลับที่นอนมาปูตรงนี้

เขาบอกว่าคือมาทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะ
อาศัยนอนบนแคร่ไม้ไผ่บ้างแล้วฮะ
ใช้ผ้ายางกั้นกันฝนบ้างละฮะ
บางวันฝนตกหนักหนักนะฮะ
ก็ฝนสาดเข้าไปถึงที่ผ้าใบกั้นไว้

หลายคนบอกว่าชีวิตลำบากมากในช่วงนี้
คือบางวันไม่ได้หลับได้นอนเลยฮะ
เพราะต้องคอยหลบฝนที่สาดเข้ามานะครับ
ตัวเปียกปอนนอนหนาวสั่นนะฮะ
แต่ก็ต้องอดทนเพราะที่บ้านถูกน้ำท่วมจนอยู่ไม่ได้นะครับ

คือตรงนี้คือมันอาจจะต้องออกมาจากพื้นที่บ้านของตัวเอง

บางทียังพายเรือเข้าไปดูบ้านของตัวเองได้อยู่นะฮะ
ก็ไม่อยากทิ้งบ้านไปไกลไปอยู่ที่อื่น
บางคนนอนถนนคือถนนเลยคุณ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็พบว่ามีหลายพื้นที่ระดับน้ำเริ่มทรงตัว
ก็เว้นเฉพาะพื้นที่ตำบลมะกอกเหนือ
ตำบลพนางตุงตำบลชมวงของอำเภอควนขนุนนี่นะครับ
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ยที่สองเมตร
เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่รุ่มรองรับน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์
ตอนนี้น้ำบนพื้นที่สูงมันก็ไหลลงมาต่อเนื่องนะครับ

ได้มีการสรุปสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพัทธลุง
มีพื้นที่ประสบภัยทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ
ประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับผลจากน้ำท่วมสูงเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
มีคนตกน้ำตกท่าเสียชีวิตหนึ่งนายก็คือ
นายสัมภาษณ์บำรุงดีอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
เป็นชาวบ้านในตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนของพัทธลุงนะครับ
หลังจากพายเรือออกไปหาปลากลางทุ่ง
ซึ่งทุ่งนั้นมีน้ำท่วมสูงเกือบสามเมตร
แล้วเรือคว่ำจึงพลัดตกเรือจมน้ำ
ญาติบอกนะครับว่าปกติแล้วผู้ตายไม่เคยออกไปหาปลา
แต่พอเห็นว่าน้ำท่วมสูงก็เลยออกไปวางตะข่ายดักปลา
โดยผู้ตายก็ได้ดื่มเหล้าและอาจจะทำให้เมา
แล้วก็นั่งเรือไปก็อาจจะทำให้เรือคว่ำเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะฮะ

เราไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ติดพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลา
ทั้งสองฝั่งในห้ามอำเภอทั้งฝั่งอำเภอควรเนียง
และฝั่งคาบสมุทรสถิงพระทั้งอำเภอประโนธอำเภอกระแสสิน
อำเภอสถิงพระและอำเภอสิงหานคร
โอ้โหตอนนี้นะคุณ ลำบากมากนะฮะ ค่ะ
เผชิญกับน้ำในทะเลสาบสงขลา
หนุนเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ลึกเข้าไปริมทะเลสาบสงขลา
ซึ่งเป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยแหละ
ไหลต่อเนื่องมาที่สงขลาแห่งนี้

ชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาพที่น้ำล้อมบ้านนะฮะ
เช่นในพื้นที่หมู่ห้าแล้วก็หมู่ที่หกตำบลควนโสอำเภอควรเนียง
ในขณะที่หน่วยงานต่างก็เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยนะครับ
อย่างทหารเองจากกองบินที่ห้าสิบหก
ได้นำกำลังพลลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม
ในพื้นที่ตำบลครูขุดแล้วก็ตำบลครองรี
โอ้โหต้องไปยกทรัพย์สินขึ้นที่สูงแบบนี้
หรือว่าอพยพประชาชนการอพยพประชาชนออกมา
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
ก่อนที่จะช่วยอพยพสิ่งของขนย้ายเข้าของแบบนี้นะครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลานะฮะ
มีการสรุปออกมาว่าที่สงขลาถูกน้ำท่วมทั้งสิ้น สิบสาม อำเภอ
จากทั้งหมด สิบหก อำเภอ มีเพียง สาม อำเภอ
ที่แม้แต่แม้ว่าจะท่วมไม่หนักก็คืออำเภอเทพานาทวีและสบาย้อย
น้ำเนี่ยท่วมน้อยหน่อยนะฮะขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
ยกเว้นพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลา
คุณดูวิธีการในการที่จะต้องเคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านออกมา
ก็เหมือนทำเป็นแพร่นะแพร่โฟมออกมาแบบนี้นะครับ
จากทั้งสงขลาทั้งพัทธลุงสำรวจตรวจสอบไปแล้วนะฮะ
เรามาดูที่สุราธานีกันบ้างนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมยังขยายวงกว้างฮะ
ล่าสุดท่วมแล้วทั้งสิ้น สิบห้า อำเภอ
โดยคาดการณ์ว่ามวลน้ำอาจจะมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
พื้นที่หลายจุดระดับน้ำสูงตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตร
ถึงสูงสุดสองเมตรนะฮะท่วมหัวแล้วครับ
แต่สภาพอากาศขณะนี้คือฟ้าเปิดแล้วนะ
แล้วก็ฝนไม่ตกมากว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว
ก็ถือว่าเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ที่จะทำให้น้ำมันถูกระบายไปแล้วก็ไม่มีฝนเติมลงมานะครับ

ของทางจังหวัดสุราธานีได้สรุปสถานการณ์
ว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครัวเรือน
สำหรับพื้นที่ของสุราธานีนะครับ
ส่วนน้ำท่วมแบบนี้หลายบ้านก็ต้องเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงล่ะคุณ
สัตว์เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวขึ้นไปอยู่บนหลังคาบนที่สูงด้วยนะฮะ
แต่มีบ้านหลังหนึ่งในอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีนะครับ
คือเลี้ยงวัวคุณ

พอน้ำมาเนี่ยอุ้มวัวไปไม่ได้เหมือนหมาใช่ไหม
ใช่ อุ้มไม่ได้เหมือนหมาเหมือนแมวนะฮะ

แล้วก็เป็นลูกวัวเบบีอายุแค่สิบสามวันแบบนี้มันเพิ่งแรกเกิดเอง
ทำให้ บอกว่าทำใจไม่ได้ที่จะให้เจ้าวัวนอนในคอก ตัวเดียว
ไหนก็เอาขึ้นมาเลี้ยงบนบ้านก็กินนอนด้วยกัน
เหมือนหมาเหมือนแมวเลยก็แล้วกัน
เจ้าของเขาก็เป็นห่วงแบบนี้นะฮะ
เจ้าของวัวตัวนี้ก็คือนายเทพศิลป์ผ่องแก้วนะครับ
เป็นพนักงานการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือว่าคนในพื้นที่รู้จักกันในนามนายหนังตะลุงสอเทพศิลป์นะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของสเทพศิลป์ฟาร์ม
นำลูกวัวแลกเกิด สิบสาม วันหนีตายจากน้ำท่วม
เพราะน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ถ้าวัวอยู่ในคอกปกติมันก็ถูกน้ำท่วมมิดหัวเหมือนกัน
เขาก็เลยต้องเอามาเลี้ยงไว้บนบ้าน
ก็เลยกลายเป็นภาพที่น่ารักระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ
แต่ล่าสุดนะครับระดับน้ำในพื้นที่ลดลงแล้วนะคุณนะ
ตอนแรกที่พี่เขาบอกว่าน้ำท่วมเมตรยี่สิบนะครับ
ตอนนี้ลดลงเหลือสามสิบเซนติเมตรแล้ว เท่าเข่าเองนะ
เมื่อช่วงเช้านี้สำรวจตรวจสอบไปก็ลดลงเรื่อย
แล้วก็เลยทำให้สามารถนำลูกวัวจากบ้านลงมาเลี้ยงตรงคอก
ให้มันอยู่กับแม่วัวได้แล้วแต่ก็ต้องทนุถนอมมันหน่อยนะ
นี่คือความเดือดร้อนในพื้นที่ต่าง